การสู้รบกันในอิสราเอลครับระหว่างกองกำลังอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะครับ
ล่าสุดครับแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว
เกือบร้อยชีวิตนะครับคุณผู้ชมช่วงตีห้าครึ่งที่ผ่านมาครับ
แรงงานไทย เก้าสิบ คนเดินทางกลับมาจากอิสราเอล มาถึงที่สนามบินอู่ตะเภาครับ
นี่คือวินาทีตอนที่เครื่องลงจอดนะฮะ โดยสายการบินฟลายดูไบครับ
เที่ยวบิน เอฟ แซด แปดเก้าเก้าหนึ่ง คนไทย เก้าสิบ คนเดินทางกลับมาจากอิสราเอล
ไปเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบจากนั้นก็บินตรงกลับมาถึงประเทศไทยครับ
โดยมีรองอธิบดีกรมการจัดหางานรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ
ในพื้นที่จังหวัดระยองมาให้การต้อนรับ แรงงานไทยที่เดินทางกลับมา
แต่ละคนนั้นก็สีหน้ายิ้มแย้มนะครับดีใจที่ได้กลับบ้านนี่ฮะ
ลงมาจากเครื่องแล้วเดินเข้าภายในตัวอาคาร
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆมายืนรอต้อนรับปรบมือให้กำลังใจครับ
บางคนเอาข้าวของส่วนตัวกลับมาได้เยอะก็มี
บางคนคว้าอะไรแทบไม่ได้เลยก็มีมีเพียงแค่เสื้อผ้าครับ
เพราะว่าเป็นวินาทีหนีตายต้องเอาตัวให้รอดก่อนชีวิตสำคัญที่สุด

หลายคนครับบอกตรงกันว่ายังหวาดภาวะกับเสียงปืนเสียงระเบิด
มันกลายเป็นภาพหลอนไปแล้วคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
หนึ่งในคนที่บาดเจ็บซึ่งเดินทางมาในไฟล์นี้
ชื่อว่าคุณนัทพงศ์ดวงจันทร์ครับบอกว่า
เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับก็คือวันแรกที่เกิดเหตุการณ์การสู้รบกัน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขาได้ยินเสียงไซเรน แล้วมีเสียงระเบิดดังขึ้น
เจ้าตัวโดนสะเก็ดระเบิดครับต้องหนีตายไปซ่อนตัวในบังเกอร์
ในขณะที่เพื่อนในแคมป์คนงานต่างก็วิ่งหนีเอาตัวรอดวิ่งเข้าไปในป่า
เจ้าตัวยืนยันบอกเลยว่าไม่ขอกลับไปอีกแล้วครับ
จากนั้นครับแรงงานไทยทั้ง เก้าสิบ คนก็เดินทางด้วยรถบัส สาม คัน
ออกจากสนามบินอุตภาวที่ระยองครับมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
หนึ่งในครอบครัวที่ได้เห็นคนรักกลับมาครับเป็นวินาทีการสวมกอดกัน
นางสาวมายุรีบุญใหญ่ภรรยาของนายสมชายบุตรศรีหนึ่งในแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลบอกว่า
สามีนั้นทำงานในพื้นที่ฉนวนกาซาติดกับรั้วชายแดนใกล้กับค่ายทหารเลยครับ
จริงสัญญาครบห้าปีแล้วนะครับแต่ว่านายจ้างให้ทำงานต่อ
ผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญครับ
เนี่ยฮะวินาทีที่เฝ้ารอรอให้กลับมาอย่างปลอดภัยครับ
เจ้าตัวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาสามีไม่ค่อยเล่าเหตุการณ์ความรุนแรงให้ฟัง
เพราะกลัวว่าคนที่บ้านจะเป็นห่วง จนกระทั่งเมื่อเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ติดต่อสามีไม่ได้เธอยอมรับว่าเป็นห่วงมาก
จนกระทั่งสามีติดต่อกลับมาอีกทีคือ สิบเอ็ด ตุลาบอกว่าปลอดภัยดี
เธอเองบอกว่าไม่อยากให้สามีกลับไปอีกแล้วเป็นห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัยครับ
ตอนแรกเขาไม่บอกรายละเอียด เขาก็บอกว่าปลอดภัยดีอะไรอย่างเงี้ยเราดูข่าวเราไม่เหมือนเขาเจอจริงนะเราดูข่าวแต่กลัวกลัวแต่ไม่กลัวเหมือนเขาที่เขาโดนนะเขาโดนเขาจะกลัวมากกว่าเรานะ เราก็แบบ

ทหารพังไปเลยเข้าไปช่วยเขาก็ส่งคลิปมาให้ดู
ตอนหลบ ส่งคลิป ตอนแรกที่เขาจะไม่ยอมกลับ ตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงเขาก็เลยไม่ได้ว่าไม่ไม่กลับหรอก
เพราะว่ากำหนดเขาจะกลับแล้วอะค่ะ มันกลับไปได้ไม่ได้แล้วค่ะ
คือยังไงเขาก็กลับไปไม่ได้แล้วก็ไม่อยากให้ใครไปด้วยค่ะ

ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่ายังมีคนไทยที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศอีก เจ็ดพัน กว่าคนนะครับ
เมื่อคืนนี้ครับเครื่องบินกองทัพอากาศไปรับแรงงานไทยเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน
ให้รับคนที่ลงทะเบียนเอาไว้กลับมาทุกวันวันละไม่ต่ำกว่า สองร้อย คน
และจะดำเนินการเรื่องพาสปอร์ตด้วยนะครับ
ส่วนแรงงานที่ยังทำงานไม่ครบสัญญาเมื่อเหตุการณ์สงบแล้วกระทรวงแรงงาน
ก็จะให้เลือกว่าต้องการจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมหรือเปล่า
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใด

การสู้รบเข้าสู่วันที่ เก้า แล้วสถานการณ์ยังไม่สงบนิ่ง
ตัวเลขบางตัวเลขขยับเพิ่มขึ้นครับ

สถานการณ์คนไทยในอิสราเอลวันนี้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สี่

บาดเจ็บนั้นตัวเลขยังเท่าเดิมนะครับ

ในขณะที่ตัวเลขที่ถูกจับเป็นตัวประกันวันนี้มีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง

ขอกลับไทยล่าสุดนี้ เจ็ดพันห้าสิบแปด คนครับ
คุณผู้ชมคะในขณะเดียวกันเนี่ยคือมีส่วนแรงงานหลายคนที่เดินทางกลับมาเล่านาทีชีวิต
เราดูข่าวรายงานข่าวเรายังรู้สึกเป็นห่วง
ส่วนคนล่ะที่ต้องเผชิญอยู่ในภาวะสงครามความรุนแรงแบบนี้เขาจะเป็นยังไง
โดยหนึ่งในแรงงานหนึ่งคนค่ะมีการเผยคลิปนาทีชีวิตให้ผู้สื่อข่าวของเราได้ดู
เดี๋ยวจะมาเล่าต่อให้ฟังแต่คุณผู้ชมดูวิธีการหนีของเขาก่อนค่ะ
คุณคิงดูนะคุณผู้ชมดูนะคะ
เดินไปได้ไม่กี่ก้าววิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่
หลบลูกระเบิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
และนี่คือนาทีชีวิตของคุณสมชายบุตรศรี
ซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลค่ะ

เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวแล้วเอาคลิปนี้ให้ดู
นี่คือนาทีชีวิตของพวกเขากับกลุ่มของคนไทย

แล้วไปเจอกองกำลังทหารไม่ทราบฝ่าย
มีอาวุธครบมือยืนประจันหน้าอยู่ด้วยซ้ำ
เล่าแบบนี้แล้วเราเนี่ยยังกลัวแทนเลยนะ

เขาสั่งให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำในนาทีนั้น
เจ้าตัวยังเล่าย้อนกลับไปอีกด้วยว่า
เขาเห็นการยิงปืนใหญ่ข้ามจากทางฉนวนกาซ่า
หลายต่อหลายลูกมีการพังประตูรั้วเข้ามา
กองกำลังกลุ่มฮามาสมาพร้อมอาวุธครบมือ

นายจ้างเองยังโทรบอกให้ไปหลบในโรงงาน

กว่าจะมีทหารอิสราเอลเข้ามาช่วยเหลือค่ะ

วันครึ่งถึงสามวันนะครับ

ช่วงบ่ายทหารมาเคลียร์คนออกไปมาช่วยช่วยออกไปไปอยู่ที่ปลอดภัย

ทันทีที่ได้รับการช่วยเหลือในวันนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
โล่งเลยครับ เหมือนเหมือนรอดเหมือนรอด

คลิปนี้เป็นหนึ่งในแรงงานของคนไทยเหมือนกันค่ะ
ชาวจังหวัดนครพนมคุณประเสริฐ
ลองดูว่าเขาใช้วิธีอย่างไรในการหลบหนี
ระหว่างกำลังขับรถไถจะออกไปทำงานในไร่ค่ะ

หนีลงมาแล้วคราวนี้ผมพวกผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นใคร
เขามาเคาะประตูดึงประตู
แต่พวกผมก็เรียกถามอย่างนี้
มันก็บอกว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์มันเรียกเรียกพวกผมอะ
พวกผมก็มันไม่ใช่แล้ว

คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปรถไถเมื่อสักครู่นะคะ
เจ้าตัวบอกว่ากำลังขับรถไถจะออกไปทำงาน
แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าทำให้เขาต้องจอด
จอดรถไถก่อนแล้วไปหลบอยู่ใต้รถไถ

แต่เจอการยิงจรวดแบบหลายร้อยลูกข้ามมาค่ะ
เขาเล่าว่าตอนหลบเนี่ยโทรหานายจ้าง
แต่นายจ้างบอกว่าให้ทำงานต่อนะคุณคิง

ก็เลยต้องทำงานต่อสุดท้ายไม่ไหว
โจมตีต่อเนื่องเลยรีบขับรถกลับแคมป์ค่ะ

ปรากฏว่าพอไปถึงยังมีกลุ่มฮามัสอีกสามคน
เข้ามาพังแคมป์แล้วค้นหาอาวุธด้วย
ตัวเขาเองเขาเห็นแบบนั้นล็อกห้องหลบอยู่ข้างในนะคะ
กลุ่มฮามาสเนี่ยเดินมาเคาะห้องแล้วเรียกว่าไทยแลนด์

เจ้าตัวเองคิดในใจว่าไม่เชื่อหรอก

อาจจะถูกหลอกให้ออกจากห้องไป
เพื่อสังหารหรือถูกจับเป็นตัวประกันหรือไม่
เลยตัดสินใจหลบอยู่ภายในห้องค่ะ

เพราะนาทีนั้นโดนบุกมาถึงที่

กลุ่มฮามาสอยู่บริเวณด้านหน้าประตูเองด้วยซ้ำ

แต่สุดท้ายก็ได้กลับมาเมืองไทยอย่างปลอดภัย

แล้วก็คงจะไม่กลับไปอีกแล้วเจ้าตัวบอก
แต่ถ้าเกิดสถานการณ์สงบก็อาจจะต้องคิดดูอีกทีค่ะ